กรณีคอนโดมิเนียมหรูย่านพระรามสามนะคะ
ที่มีคนอาศัยอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเขาปล่อยให้ชาวต่างชาติเช่า
ชาวต่างชาติบ่นว่าเสียงระคังจากวัดไซที่อยู่ใกล้เนี่ยดังเกินไป
ถ้าเสียงดังแบบนี้จะยกเลิกสัญญาเช่า
เจ้าของห้องเช่าก็เลยไปร้องเรียน
ขอให้ทางวัดหยุดตีระคังก็เลยกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมา
เรื่องนั้นจบไปแล้วนะคะเพราะว่าทางเขต
ทางกรทมก็ไปกราบขอขมาท่านเจ้าอาวาส
ทางวัดก็สามารถตีระคังได้ต่อไป

พอบอกว่าปล่อยให้ชาวต่างชาติเช่า
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจะต้องตรวจสอบนะคะ

ต้องไปแจ้งกับตำรวจตรวจคนเข้าเมือง

เป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงเพื่อความปลอดภัยด้วย

ปรากฏว่าชาวต่างชาติเช่าอยู่เยอะเลย

แล้วก็ไปเจอชายเกาหลีใต้คนหนึ่ง

มูลค่ากว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านวอนหรือว่า หก ล้านบาท

หนีคดีมาจนต้องถูกจับเนี่ยค่ะ
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะคะ

ตามไหมจับประเทศเกาหลีใต้

มูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านวอน หรือ หก ล้านบาท
ผู้ต้องหาคนนี้มาเช่าคอนโดมิเนียมข้างวัดไซถนนพระรามสามที่เป็นข่าวนี่แหละค่ะ
อยู่มากว่าหกปีแล้วอะ

พลตำรวจรีสุรเชษก็เลยบอกว่าตำรวจเข้าตรวจสอบคอนโดมิเนียมแห่งนี้
ตามพระราชบัญญัติตรวจคนเข้าเมือง
ระหว่างการตรวจสอบก็เจอในลีพักอาศัยอยู่นะคะ

ปรากฏว่าเดินทางเข้ามาเมืองไทยตั้งแต่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพัน
จริงแล้วได้รับอนุญาตให้อยู่เมืองไทยได้
ถึงแค่วันที่ สิบห้า มีนาคม

เนี่ยก็ลักลอบอยู่ในประเทศไทยต่อรวมแล้วหกปีเจ็ดเดือนนะคะ
ตำรวจเขาเลยบอกว่ามันแปลกมาก
หลบหนีอยู่ในเมืองไทยนานขนาดนี้
อาจจะเป็นผู้กระทำความผิดกฎหมายหนีคดีมา
ก็เลยประสานไปที่สถานทูตเกาหลีใต้ให้ตรวจสอบ
ปรากฏว่าจริงเป็นผู้ต้องหาหนีคดีมาจริง
หนีหมายจับคดีช่อโกงแล้วก็ตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการตัวของทางการเกาหลีใต้นะคะ
ออกหมายจับแล้วถึงเจ็ดหมายคุณผู้ชม
มูลค่าความเสียหายประมาณ หก ล้านบาท หรือว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านวอน
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหากับนายลีนะคะ
ความผิดฐานเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาในราชนาจักร
อยู่โดยการอนุญาตสิ้นสุด
แล้วก็ประสานทางการเกาหลีใต้ให้มารับตัวแล้วก็ผลักดันออกนอกประเทศต่อไป
การตรวจค้นครั้งนี้นะคะตำรวจตรวจสอบคอนโดมิเนียมแห่งนี้แบบละเอียดเลยคุณผู้ชม
มีเป้าหมายในการตรวจค้น สามสิบ ห้อง
ตรวจได้แค่หกห้องนะคะ
มีชาวต่างชาติ ห้า คนที่แจ้งพักถูกต้อง
กับสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
แล้วก็มีชาวเกาหลีใต้คนนี้ล่ะค่ะที่พบว่ามีหมายจับแล้วก็ต้องส่งตัวกลับประเทศนะคะ

ส่วนเจ้าของห้องให้เช่าทั้งหมด
ไม่มีการแจ้งรายชื่อผู้เข้าพักชาวต่างชาติกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเลย
ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ
เจ้าของห้องที่ปล่อยให้เช่าแล้วไม่แจ้งเนี่ยค่ะ
ห้องเขายังตรวจไม่ครบแต่เอาเป็นว่าณขณะนี้ไม่มีใครแจ้งเลยใช่ไหม
ซึ่งหนึ่งในนั้นจะต้องเป็นผู้ที่ร้องไปยังเขต

ว่าวัดตีระคังเสียงดังซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าห้องไหน